มาดูกันต่อนะคะกับคนนี้เลยนะคะ

ตอนนี้ประกอบเขาเรียกเตียง
ที่นั่งให้ลูกเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกเรียบร้อยแล้ว
ทำเองเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะเป็นเก้าอี้ให้นมลูก

ว่ามันจะเป็นยังไงธมัดธแมงขนาดไหนค่ะ
เป็นคนมีอารมณ์ขันนะคะเนี่ย
อืมขายทั้งหมดเลยครับ

เนี่ยค่ะ มีอารมณ์ขัน

ให้นมคุณแม่เสร็จแล้วครับ

ใช่เก้าอี้สบายมาก
โอ้โหเก้าอี้สบายมากนะคะ
รอเลยรอต้อนรับนะคะเบบี
จะบอกว่าไม่ท้องก็อยากจะซื้อมานั่งบ้าง